ที่เราสงสัยกันว่าไอ้เหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นเนี่ย
ปืนมันหาจากไหน มีนักศึกษานะครับคือ มีทักษะดี
แต่ไปใช้ในทางที่ผิด ไปเอาปืนมาดัดแปลงขาย
ขายเพื่อส่งตัวเองเรียนหนังสือทำมาสองปีแล้วรู้ไหม
ขายไปกี่กระบอกเป็นร้อยกระบอกครับนี่แหละฮะ
ตำรวจชุดปรับปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศตำรวจภูธรภาคห้า
ร่วมกับตำรวจสพช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่ครับ
นำกำลังเข้าจับนายวัชพลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เรียนปีสองนะ
พร้อมของกลางครับปืนไม่มีทะเบียนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอก
แบล็งกันดัดแปลงชนิดแปลงลำกล้องพร้อมใช้ห้ากระบอก
แบล็งกันอีกสิบสี่กระบอกกระสุนปืนอีกหลายขนาดกว่าหนึ่งร้อยนัด
โทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กครับ
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเดิมเนี่ยเรียนอยู่วิทยาลัยช่าง
มีความสนใจเรื่องปืนจึงศึกษาวิธีดัดแปลงปืนด้วยตัวเอง
จากสื่อออนไลน์ จากนั้นก็ประกาศขายทางออนไลน์ประมาณสองปีแล้ว
ประกาศขายกระบอกละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ขายไปประมาณร้อยกว่ากระบอกแล้วคุณผู้ชมครับ
กำไรที่ได้มาก็ส่งตัวเองเรียนดีนะไอ้ส่งตัวเองเรียนเนี่ยค่ะ
แต่ต้องทำ กิจกรรมทำอาชีพที่มันถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับ
ของเราจะจะลงผลงาน
ได้รายได้ต่อเดือนประมาณ หรือว่าต่อกระบอกแล้วกัน
ตกกระบอกประมาณตกกระบอกละสามถึงสี่พัน สามถึงสี่พัน
มีใครแนะนำหรือชักชวนเราเข้ามาวงการที่จะขายปืนแบบนี้ไหม ไม่มี
ไม่มี ตอนแรกคือชอบ
ชอบแล้วคือหาหามา อยากได้อาวุธปืน อืม แล้ว
พอหลังๆเขาไอ ไปซื้อแล้วโดนโกง เราก็เลยลองทำเอง
อืม ค่ะ พลตำรวจโท ปิยะตะวิชัยนะครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเปิดเผยบอกว่า
ตำรวจได้รายชื่อลูกค้าทั้งร้อยคนแล้วนะจ๊ะ
ใครที่ซื้อจากคนนี้ไป ท่านจะถูกติดตามตัวดำเนินคดีนะครับ
ตรวจสอบว่าแม่ ปืนที่ลูกค้าซื้อไปคนหนึ่งที่กรุงเทพมหานคร
นี่แหละครับที่เราสงสัยกันเอาปืนจากไหนมานะ
ไปยิงเขาตายไปยิงเขาตาย เอามาก่อเหตุยิงคนตายจริงๆครับ
เมื่อประมาณ สามถึงสี่ เดือนก่อน
ระวังตัวให้ดีตำรวจเขาตามล่าคุณอยู่ ส่วนอีกคดีนะครับตำรวจยึดของกลางธนบัตรปลอมฉบับละ หนึ่งพัน บาทกับ ห้าร้อย บาทจำนวนกว่า หนึ่งพัน ฉบับอะ
ถ้าคิดเป็นมูลค่าเงินจริงๆมัน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท
นี่ครับดูผู้ชมดูว่ามันเหมือนไหม นะฮะ
แล้วก็จับกลุ่มสามีภรรยาคือนางสาวธันวาพรวงแสนอายุสามสิบสี่ปี
และนายพัชระปฐุมมานนท์อายุยี่สิบเก้าปี
และอีกคนนึงคือนายอับดุลมานาฟหะหยีมะนะอายุ ยี่สิบห้า ปี
พฤติการของของเขาก็คือจะให้นายอับดุลมานาฟเนี่ย
นำธนบัตรปลอมฉบับละ หนึ่งพัน บาท
ไปเที่ยวซื้อของในร้านสะดวกซื้อในจังหวัดเชียงรายครับ
หลังจากก่อเหตุตำรวจติดตามและจับกลุ่มตัวได้
สารภาพบอกว่าสั่งซื้อมาจากเฟซบุ๊คชื่อมารุโกะจัง
เพื่อจะเอาไปหลอกลวงพ่อค้าแม่ค้า
ตำรวจจึงสอบสวนขยายผลจนตามจับตัวได้ครับ
สามีภรรยาที่ลักลอบผลิตธนบัตรเนี่ยนะครับ
ไปจับได้ที่รีสอร์ทที่จังหวัดชายนาฏ
ก็สารภาพบอกลักลอบผลิตมาแล้ว สามถึงสี่ เดือน
ขายให้ลูกค้าไปกว่าสิบรายแล้วขณะนี้
อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลครับ
ภัยร้ายจริงๆได้จับได้สองรายนี่
ก็ทั้งปืนปลอมแล้วก็แบงค์ปลอมเลยนะคะ